มาติดตามคนร้ายหน่อยนะคะคือในปอนเขาเป็นคนร้ายที่ไปจี้ชิงพระเลี่ยมทองกับเจ้าของร้านขายตู้เย็นร้านหนึ่ง
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนรับจำนำพระเลี่ยมทองกับผู้ชายคนเกาะเหตุอยู่บ่อยครั้ง
แต่วันดีคืนดีเกิดยังไงคุณผู้ชมไปจี้ชิงพระเลี่ยมทองที่ตัวเองไปจำนำไว้คืน
คือไม่กะว่าจะชดใช้เงินอะไรยังไงกะจะเอาคืนกันฟรีตอนนี้ตำรวจตามล่าอยู่นะคะ
พนักงานสอบสวนสภเมืองนครสวรรค์ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายใช้อาวุธมีดจี้นางกรองจิตสุพรรณกูล
เจ้าของร้านขายตู้เย็นชื่อสหยนต์มอเตอร์หนึ่งเก้าเก้าห้าอยู่ที่หมู่เก้าตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
ซึ่งคนร้ายก็ได้พระเลี่ยมทองไปสิบองค์และตัวจำนำอีกจำนวนหนึ่งด้วย
จากการที่สอบสวนนางกรองจิตผู้เสียหายค่ะเขาบอกว่าทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือนายปอน
ซึ่งได้นำพระเลี่ยมทองมาฝากจำนำไว้ถึงสิบองค์
ก่อนเกิดเหตุนายปอนเนี่ยโทรศัพท์มาบอกนางกรองจิตว่าเดี๋ยวจะเข้าเอาเงินมาคืน
จะมาหาเดี๋ยวจะเอาเงินมาถ่ายคืนแล้วก็จะรับพระกลับไป
ตามเวลานัดคือทุ่มครึ่งค่ะนายปอนมาถึงที่ร้านแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไร
ใช้อาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณสัก ห้าถึงแปด นิ้วจี้นางกรองจิต
แล้วก็ใช้เทปกาวมามัดมือเธอเอาไว้คุณผู้ชมจากนั้นก็หยิบเอาพระเลี่ยมทองสิบองค์ที่ฝากเอาไว้เนี่ย
วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดหน้าร้านหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ปล่อยให้เธอนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ นางกองจิตยังบอกอีกว่าในปอนเนี่ย
เคยนำสิ่งของมีค่ามาฝากมาจำนำเอาไว้เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายอยู่บ่อยครั้ง
ก็เลยไม่คิดว่าคนคุ้นเคยกันแบบนี้จะกล้าก่อเหตุได้
ตอนนี้นะคะตำรวจได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวในปอนมาสอบปากคำแล้ว
ก็คาดว่าน่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ